ดีไซน์มานะครับว่าสำหรับใช้ครั้งเดียวแล้วก็ก็ทิ้งเลยนะครับก็คือ
คำว่าครั้งเดียวนี่คือใช้แล้วคิดว่ามีการสกปรกปนเปื้อนแล้วนะครับ
มีสารคัดหลั่งเยอะมากนะครับอันนี้เราก็ทิ้งนะครับ
แต่ต้องบอกคุณจอมขวัญก่อนนะครับว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย
เขาทำออกมาแล้วก็ทำการศึกษามาเนี่ยเขาใช้สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรค
แล้วป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่บุคคลอื่น เพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยเนี่ย
ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับแนะนำสำหรับผู้ที่ไม่สบาย
และป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่บุคคลอื่นมากกว่านะครับ
กำลังจะถามอันนี้ค่ะคือหน้ากากอนามัยที่เราเข้าใจกันมาทั้งหมดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะ
ตั้งแต่เรามาเรามาคุยเรื่องโรคนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ไปดูขององค์การอนามัยโลก
แล้วก็ยิ่งหลังมีข่าวจากต่างประเทศนักวิชาการจากต่างประเทศหมอจากต่างประเทศพูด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

แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะคุณหมออ่าไม่ได้โทษคุณหมอหมายถึงทำไมทำไมเราไม่ได้บอกข้อมูลนี้กันตั้งแต่แรกล่ะคะ
เราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทางกระทรวงก็ประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ผมคิดว่าบางคนก็ อาจจะเข้าใจ ยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ ค่ะค่ะ ค่ะ
และจริงๆแล้วทางกระทรวงเองก็แนะนำนะครับว่าในบุคคลที่ยังไม่ป่วยถ้าอยากป้องกันสามารถที่จะใช้หน้ากากที่เป็นผ้านะครับ
ก็คือนำมาทดแทนป้องกันในการลดการติดเชื้อ
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะคะคือเวลาเราพูดว่าหน้ากากอนามัยใช้สำหรับคนที่เหมือนกับพูดง่ายคือเป็นคนป่วยแล้วก็มีโอกาสจะแพร่เชื้อให้คนอื่น
คำถามคือว่า สมมุติว่าดิฉันไม่ได้ป่วย แต่ดิฉันต้องอยู่กับคนจำนวนมาก ซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองป่วยหรือไม่เนี่ย ครับ

ถ้าไม่สบายใจนะครับแล้วต้องอยู่ใกล้ชิดมากๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่กันได้นะครับ ค่ะ
แต่ถ้าทั่วไปเดินไปทั้งไปซื้อของไปอะไรเนี้ยก็ใส่เป็นหน้ากากผ้าธรรมดาได้
แล้วจริงเนี่ยนะคะเวลาใส่หน้ากากอนามัยสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยนะคะคือใส่เพื่อป้องกันเนี่ยจริงๆมันมันเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือมันเพิ่มอะไรยังไงหรือเปล่าคะ ใช่ครับ

ใช่ถ้าใส่ไม่ถูกวิธีนะครับใส่ไม่ถูกวิธีใส่สลับด้านนะครับใส่ด้านบนด้านล่างนะครับแล้วใส่แล้วก็มือไปจับ
เวลาเราใส่เสร็จเราไม่นำให้เอามือไปสัมผัสผิวด้านนอกด้านหน้านะครับซึ่งเป็นส่วนที่มีการปนเปื้อนได้
บางคนไปใส่จับที่ด้านนอกขยับขึ้นขยับลง แล้วก็มาจับขยี้ตา อย่างเงี้ยทำให้โอกาสปนเปื้อนและโอกาสติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่าอีก
จริงแล้วหน้ากากนี้ใช้สำหรับคนที่ป่วย
และเป็นคนที่มีโอกาสจะแพร่เชื้อ
แต่ถ้าสมมุติเพื่อความสบายใจที่ฉันใส่ก็ได้ใช่ไหม ครับใช่ครับก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามเราจริงๆเราต้องต้องต้องต้องเราต้องรักษาทรัพยากรเอาไว้นะฮะ
อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเรามีโอกาสที่จะเข้าสู่ การการระบาดของโรคในระยะที่สามได้
เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่เรามีใช้อยู่ในทุกวันนี้ต้องใช้อย่างคุ้มค่า
แล้วก็ประหยัดเพื่อที่พอถึงระยะที่สามจริงๆเนี่ย เราต้องมีใช้ใช่

ไปเรียนไปทำงานเนี่ยนะคะขาไปรอบหนึ่งเก็บไว้ก่อนมันหายาก
ขากลับบ้านขออีกรอบหนึ่งจริงไม่ได้

นับคือใส่ถอดครั้งเดียวเรียกหนึ่งรอบ

แต่ถ้าเขาถามกันมาเยอะค่ะ
ฉีดฉีดแอลกอฮอล์ฉีดเอามาฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ

การฉีดสเปรย์อะไรต่างๆทำให้
สิ่งที่ปนเปื้อนด้านหน้าเนี่ยมันฟุ้งกระจายเพิ่มขึ้น

แต่พ่นลงไป ไม่แนะนำไม่แนะนำ

ก็เสียไปด้วยในการตัวกองก็เสียไปอีกด้วย
แช่น้ำยาฆ่าเชื้อผึ่งให้แห้งอะไรอย่างนี้

ครับอันนี้ก็ทำให้คุณสมบัติการป้องกันก็เสียไป
และที่นอกเหนือจากฉีดแอลกอฮอล์ไปแล้วไม่ได้เนี่ยนะคะ
คือจะเอาตัวฆ่าเชื้ออะไรผสมน้ำอะไรแล้วมาฉีดอีก

เอาใหม่ หน้ากากผ้า
หน้ากากผ้าเนี่ยต้องเลือกไหมคะว่าเวลาเขาขายหน้ากากผ้ากัน
มันต้องมีกี่ชั้นผ้าต้องเป็นผ้าแบบไหน
ลักษณะแบบคือมันมีชัดเจนไหมคะว่าหน้ากากผ้าใช้ได้

ในการที่ทำอาจจะมาสักสองชั้นนะครับ
เพื่อลด เพื่อให้เพิ่มความหนานะครับมากขึ้น
แต่ไม่ได้มีความจำเพาะว่าจะต้องเป็นผ้าเนื้อชนิดไหนเป็นพิเศษ
หน้ากากผ้าที่เราพูดถึงคือหน้ากากผ้าที่ซักแล้วใช้อีกได้
ทำไมถึงอย่างนี้คุณหมอให้ใช้ได้ล่ะคะ คนไข้ไม่ได้
คนนั้นไม่ได้ติดไม่ได้เป็นโรค อ่า
ที่เราพูดทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือจะเน้นไปจะเน้นไปที่คนที่ยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค

หน้ากากผ้าที่ว่านี้ที่เราใส่แบบก็เพื่อแบบส่งเสริมกำลังใจนะคุณหมอ
แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นของที่ซักได้มันมีชิ้นที่ซักได้ถูกไหมคะ

หรือต้องแบบฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อคะ
ก็ถ้าเราคิดว่ามันสกปรก
โดยเฉพาะไวรัสที่โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

การล้างในน้ำสบู่นะครับในน้ำปกติเนี่ยสามารถทำลายเชื้อได้แล้ว
ในผงซักฟอกน้ำยาซักปกติสามารถทำลายเชื้อได้แล้ว
นะครับเพราะว่าเชื้อนี่มันมีตัวไวรัสมันมีเซลล์ที่เป็นเปลือกมันเป็นไขมันอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็เซลล์มันก็จะแตกเสียคุณสมบัติไป
ก็จะไม่แพร่กระจายเชื้อ
งั้นรักษาทำความสะอาดไม่ยากจริงแล้ว
ต้องมีกำหนดไหมคะว่าห้ามใช้หน้ากากผ้าแบบซักได้

อันนี้ขึ้นกับคุณสมบัติของเนื้อผ้านะครับว่า
เนื้อผ้านั้นคุณสมบัติในการทนการซักเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน ค่ะ
ถ้าเห็นว่ามันเปื่อยยุ่ยแล้วผมก็ว่าถึงเวลาครับต้องเปลี่ยน
คุณหมอถ้าที่ฉันถามคุณหมอคุณหมอตอบได้เหรอคะ
ทำไมหาซื้อไม่ได้ค่ะไหนบอกไม่ขาด

ผม อันนี้ของหลายหลายหน่วยงานต้องช่วยกันนะครับ
ต้องช่วยกันรวมถึงที่ผมเรียนคุณจอมขวัญไปแล้วนะครับว่า

ให้ถูกต้อง ให้ถูก กลุ่มด้วยให้ถูกกลุ่มใช่ไหมคะ ถูกต้อง ครับใช่ครับให้ ถูกกลุ่มใช้อย่างประหยัด
แล้วอย่างนี้ถ้าเรียนห่วงคุณหมอคุณพยาบาลโรงพยาบาลต่าง
ก็ไม่ได้สนใจว่าเขาต้องสังกัดเฉพาะโรงพยาบาลรัฐนะคะ
คือเอกชนถ้าเขาลำบากเขาก็ดูผู้ป่วยด้วยนะคะ

ทำไมให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้คะ
จริงก็ไม่ใช่หน้าที่คุณหมอตอบเลยนะแต่ไหนมาแล้ว
เกิดขึ้นไปได้ไงคะว่าหมอพยาบาลมีใช้ไม่พอค่ะ

อาจจะเป็นช่วงที่ ช่วงนี้ ใช่ เรา มีประสบการณ์มาเราๆสักเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง คะ
ใช่ครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทุกคนประชาชนตื่นตนกแล้วทุกคนก็อย่างต่างแย่งกันนะครับ
ในการที่จะซื้ออุปกรณ์พวกนี้ป้องกันพวกนี้มาเก็บไว้ทำให้มีการขาดตลาดไปชั่วคราวนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าทางภาครัฐเองเนี่ยหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะ เร่งนะครับ
ให้มันผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศนะครับ